ต่อกันที่ประเด็นสืบเนื่องจากหน้าหนึ่งเลยนะคะ
มีคุณแม่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไป แจ้งความ ค่ะ
บอกว่าให้ติดตามตัวลูกชายหน่อยนะคะ
กดเงินให้กับสาวที่เพิ่งรู้จักกันผ่านอินเตอร์เน็ตนะคะ
ซึ่งเงินก็สูญหายไปเกือบหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
นางสิริการศิรสิทธิ์ดำรงกิจอายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเสนาค่ะ
บอกว่านายระพีพัฒน์สิริสิทธิ์ศิรสิทธิ์ดำรงกิจ
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นลูกชายค่ะ
โอนเงินในบัญชีธนาคารของตัวเอง
หายไปเกือบหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ
เนื่องจากก็คือให้นายระพีเป็นลูกคนรองนะคะ
หลังจากได้รับเงินกองทุนเลี้ยงชีพของสามี
ที่เคยทำงานให้กับทางธนาคารธกส.

ซึ่งนายระพีพัฒน์จะเป็นคนกดเงิน
แต่ว่าไม่เคยมีสลิปให้ดูเลยนะคะสักครั้งเดียวค่ะ
ก็เคยให้พาไปตรวจสอบยอดเงินที่ธนาคาร
แต่ว่านายระพีพัฒน์ก็บ่ายเบี่ยงทุกครั้ง
เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ลูกชายได้พาผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
รูปร่างหน้าตาดีอายุนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปี
นอนค้างที่บ้านโดยบอกว่าเป็นแฟนค่ะ

ซึ่งก็มีการตรวจสอบไปพบว่า
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปที่พูดคุย

ซึ่งนายระพีพัฒน์ก็ได้โอนเงินสดเป็นของขวัญไอคอนทุกวันเลยนะคะ

บางวันเยอะสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท
เป็นสาวที่มีคะแนนนิยมสูงสุดของแอป
แล้วก็ที่สำคัญจะได้รับเงินส่วนแบ่ง

พามาที่บ้านแล้วก็ได้หายตัวไปนะคะ
จากนั้นค่ะให้ลูกชายคนโตพาไปกดเงินดูแต่ว่าหลังจากที่หายตัวไปนะคะกดไม่ได้อีกแล้ว
เนื่องจากเงินจำนวนที่เบิกไปในวันนั้นเกินจำนวนครั้ง
แล้วก็เบิกเงินจากนั้นก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท
เบื้องต้นตำรวจจะติดตามตัวนายระพีพัฒน์มาสอบสวน
ส่วนเงินที่โอนไปให้วีเจสาวหากพบว่าถูกบังคับ
หรือว่าหลอกลวงให้โอนจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ ค่ะ
คือแม่บอกว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัญชีสองล้าน
ก่อนหน้านี้ก็ให้ลูกชายคนนี้ไปกดเงินอยู่เรื่อย
อย่างที่บอกว่าไปผ่อนรถบ้างไปเป็นค่าใช้จ่ายบ้างไปกดอยู่สักประมาณสิบครั้ง
เป็นเงินสี่แสนบาทแต่ทุกครั้งที่ไปกดไม่เคยเอาสลิปมาให้แม่เลย
อ้างหนุนอ้างนี่ไม่เคยมีสลิปมาให้จนสุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่าเงินหายไปถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท
เขาต้องดูลูกที่เหลืออยู่อีกตั้งสองคนนะก็มีลูกสามคนนะตัวเองเอาเงินไปแบบนี้นะคะ
บอกทนไม่ไหวต้องแจ้งความให้ดำเนินคดีกับลูกถึงแม้จะเป็นลูกแท้ทำเรื่องแบบนี้แม่ก็บอกแม่ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ